สวัสดีค่ะในช่วงสิ้นปีแบบนี้ใครหลายคนกำลังมองหาของขวัญให้กับคนพิเศษแล้ววันนี้ค่ะขวัญก็เลยมีไอเดียเด็ดเด็ดนะคะในการหอบของขวัญแบบไม่ให้เปลืองกระดาษมาฝากกันด้วยซึ่งไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนค่ะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยขอต้อนรับคุณแก๊ปธนเวทค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ที่มาร่วมรายการกับขวัญนะคะ

พี่โค้ยังไงเราเอากระดาษที่เหลือจากโรงพิมพ์หรือครับคือโรงพิมพ์เนี่ยจริงต้องบอกว่าในการพิมพ์งานเนี่ยมันจะมีกระดาษเหลือเยอะมากซึ่งมันเป็นกระดาษใหม่นะครับแต่มันเป็นเศษกระดาษที่เหลือซึ่งต้องบอกว่ายังใหม่ยังขาวซาดอยู่เลยค่ะทีนี้เราก็เลยไปขอโรงพิมพ์เขามาเป็นโรงพิมพ์ท
อย่างงั้นก็จะมีอันที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นโครงไฟค่ะโครงไฟจากกระดาษ

สักสองสามเดือนเขาค่อยๆเก็บเล็กไปเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยฮะ
มันคือการทำทีละดอกทีละดอกนะฮะ แล้วก็มาประกอบมันเป็นช่อใหญ่โตขึ้นมาอ๋อ

ผมเคยช่วยแล้ว ช่วยเสร็จเขาบอกไปเล่นที่อื่นไป เออ ไปเล่น
อย่าเลยดีกว่าเออไปเล่นข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ย พ่อว่า
วันจริงมาถ่ายรูปคู่กันเท่านั้นพอ

คือผมก็จะไปช่วยส่วนของการเอ่อเขียนสคริปต์อะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็คิดธีมที่มันออกออกจะเป็นโชว์
น่อยๆอะไรเงี้ย ก็มีความ สนุกสนานแล้ว อ่าครับ

แต่ทีนี้เรื่องราวของกระดาษเนี่ยยังไม่จบ

ซึ่งพี่แก๊ปเองก็รู้สึกว่าคิดกระดาษขึ้นมา
เพื่อไม่ให้มันสิ้นเปลืองเลย
เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วในการห่อของขวัญแล้ววันนี้

บางคนเห็นกระดาษของขวัญก็จะเห็นเป็นม้วนๆใช่ไหมฮะ

บางคนจะสงสัยแบบเฮ้ยมันไม่ยับเหรอ?

มันก็จะเป็นหน้าตาที่เราทุกคนคุ้นเคยกัน

บางคนสงสัยว่าเฮ้ยคุณจะทำ รอยปรุทำไม ค่ะ
รอยปุเนี่ยมันมีทั่วแผ่นเลยครับ
พับตรง นี้ได้ แล้วก็เป็นรอยปูดที่พอเราฉีกออกมา

สิ่งที่เขาจะได้หลังจากที่เขาฉีกแล้วเนี่ย
เขาจะได้ notepad ขึ้นมาเป็น notepad แบบนี้ครับ

ซึ่งอย่างน้อยถ้ามันจะยับนิดหน่อย

หรือว่าจะเอาไปจดแล้วยื่นให้คนอื่นก็ได้

ที่มันไม่ได้มีปกที่สวยๆอยู่ครับ

ผมคลี่อันนี้ออกมา ผมเอามาห่อปกเนี่ยครับ มันก็จะได้สมุดโน้ตเล่มหนึ่งซึ่งเอ้ยปกสวยดีฮะ เอากระดาษมาใช้ทำหรือ ผมมีเคส iPhone แบบใสๆอะครับ ก็ตัดกระดาษมาเช่นเดียวกันครับ อ้อ อืม
ตัดตามรอยเอาคัตเตอร์เจาะรูตรงช่องกล้อง

ผมก็ได้เคสมือถือซึ่งมันมีลายเก๋ๆอีก
ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ

มันไม่ได้จบชีวิตลงแค่การที่เราห่อครั้งเดียว
มันสามารถมาใช้ซ้ำได้เนี่ยเป็นครั้งที่

ตอนนี้สิ่งที่เราเพิ่งเริ่มทำเลยก็คือ ค่ะ

จะมีถุงผ้าลายถุงผ้าออกมา อีกใช่ไหม ใช่

ก็คือค่อยขยายจากการที่อยู่บนกระดาษ

นอกจากที่จะมีกระดาษของของขวัญแบบนี้แบบใหม่แล้วกันเนาะ

กระดาษเนี่ยเราสามารถทำเป็นให้มันเป็นสามมิติขึ้นมาได้ ครับ
โดยการพับเป็นรูปทรงต่างๆนั่นเอง อืม
เป็นแบบนี้เหมือนที่พี่แก๊ปเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะที่มางานในงาน
วันนี้ค่ะพิเศษสุดจริงได้ภรรยาของพี่แก๊ปด้วยนะคะ
มาเป็นคนช่วยสอนในการพับกระดาษให้เป็นรูปดอกไม้แบบนี้

ว้าว เข้ามาดูไอเดียในการทำช่อดอกไม้อย่างนี้กันดีกว่าค่ะ
แต่ว่าก่อนจะมาเป็นช่อดอกไม้แบบนี้ต้องเริ่มจากทีละดอกก่อนนะ
วันนี้ได้แขกรับเชิญสุดพิเศษมาอีกแล้วค่ะ

โอเค วันนี้ขวัญจะสอนขวัญทำดอกไม้ใช่ไหมคะ

โอเค จากแผ่นกระดาษแบบนี้จะกลายมาเป็นดอกไม้แบบนี้ได้ยังไง
เราต้องเริ่มจากการตัดกระดาษก่อนค่ะ
แบบนี้นะคะแผ่นใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ตัดมาเป็น แบบนี้

อันนี้เราเริ่มจากการตัดให้ได้เป็นกลีบก่อน

มันจะมีกลีบเล็กกลีบใหญ่อย่างนี้ด้วยนะคะ
คือกีบเล็กอยู่ข้างในกีบใหญ่อยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราได้กลีบดอกไม้มาแบบหลากสีแบบนี้แล้วนะคะ

ตัดเกสรดอกไม้ต้องมีเกสรค่ะ
ให้มันเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยค่ะ

หลังจากนั้นเราก็จะมาประกบเกสรแล้วก็ก้าน
ใช่ ค่ะเราก็ แต้ม กาวนิดนึ นะคะ ให้มันเข้า กัน

เอาล่ะ มาดูผลงานกันดีกว่าว่าของใครจะสวยกว่ากัน

ของขวัญเมื่อกี้ข้างในแกนมันไม่แน่นนะคะ
ดอกเนี่ยมันก็เลยหลุดล่วงไปหมดเลยนะคะ

เป็นดอกไม้ร่วงเขาเรียกว่า Bossa Blossom อ่า
โอ้โห เป็น ยังไง บ้างคะพี่แก๊ป โอ้ โห
ฝีมือขวัญนี่พอจะใช้ได้บ้างไหมคะ?

แต่มันก็ไม่ไม่ได้ยากจน เกินความสามารถนะ ใช่ ครับ

เอาไว้เป็นไอเดียหลักในการห่อของขวัญ
แล้วก็ให้คนพิเศษในช่วงปีใหม่แบบนี้ก็แล้วกันนะคะ
แล้วเราจะไปติดตามผลงานแบบกระดาษอย่างนี้

ก็ Facebook ไอ จี แล้วก็ ไลน์ เนี่ย

of Paper ครับ อืม อะถ้าใคร สนใจก็ไปติดตามกันได้นะ

ทำให้ขวัญเนี่ยรักโลกขึ้นอีกเยอะเลย

ขวัญรักโลกแล้วกันนะคะ ขอบคุณพี่แก๊ปมากค่ะ เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่มาปรึกษาเรื่องกระดาษกันอีกเนาะ ดีเลยฮะ